ท่านผู้ชมครับแม่เรื่องการหึงโหดก็เกิดขึ้นล่าสุดที่อุดรธานีนะ
คราวนี้สามีนี่เมาแล้วหึงเมีย ชักมีดแทงเมียเจ็บสาหัส
แล้วต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยสิบสี่ปีเอง สงสารน้องเหลือเกิน โอ้ย
น้องก็ต้องเห็นหมดเลยสิคะ อุ้ย อ่า นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุกู้ชีพอบตเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ก็รีบไปเลยนะฮะห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
พี่อุ๋ยอย่าบอกนะว่านั่นคือลูก ใช่ไหมลูกสาวที่กำลังแบบให้แม่ดมยาดมอะ
นี่แหละฮะ อายุเพิ่งสิบสี่นะ นี่ คือรีสอร์ทตรงนี้อยู่ติดถนนดงไร่บ้านผือนะครับ โอ้ย
เปิดประตูเข้าไปในห้องก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วฮะ
มีเลือดกระจายเต็มพื้นกับผนังห้องไปหมดนะฮะบนเตียงเนี่ยคนเจ็บ
อายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ เธอเป็น หญิงสาววัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ที่ถูกแทงเข้าแขนซ้ายกับต้นขาซ้ายสองแผลด้วยกันนะครับ
ส่วนลูกสาวของคนเจ็บนะฮะน้องอายุสิบสี่ปีนะครับ
บอกว่าคนแทงแม่เนี่ยคือสามีใหม่ของแม่ชื่อในขวัญ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ในขวัญทำงานเป็นพนักงานร้านขายส่งนะชอบดื่มเหล้า
ขี้เมา เมากลับบ้านทุกวัน เวลาเมาชอบมีปากเสียงทะเลาะกับแม่
โดยเฉพาะเรื่องเงินไม่พอใช้นะแล้วแม่เนี่ย มีในขวัญมีลูกกับในขวัญ
อายุสองขวบอีกคนนึงนะครับ ก็เลยทำให้ มีการทะเลาะกันกับตานะฮะ
จนต้องย้ายออกจากบ้านตาคือพ่อของแม่เนี่ยมาตะเวนหาบ้านเช่าอยู่
แต่ตอนนี้ยังหาบ้านเช่าไม่ได้ก็เลยมาเช่าอยู่รีสอร์ทแทน
ก่อนเกิดเหตุนะฮะตัวพ่อเลี้ยงเธอเนี่ยกลับมากินข้าวกลางวัน
พอแม่บอกให้หาเงินมาซื้อนมให้น้องด้วยนะน้องอายุสองขวบเนี่ย
ก็ทะเลาะกันอีกเรื่องเงินไม่พอใช้
จากนั้นอยู่ในขวัญเนี่ยใช้มีดแทงแม่เลยแล้วก็วิ่งหนีไป
ผู้ดูแลรีสอร์ทนะครับบอกว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
ขวัญกับเมียพาลูกสี่คนนะฮะ รวมในขวัญกับเมียด้วยเป็นหกคน
มาขอเช่าห้องที่รีสอร์ทบอกขอเช่าเป็นรายเดือนก็ให้เช่าเดือนละสองพัน
ช่วงที่พักอยู่ในขวัญก็ดื่มเหล้าทุกวันนะ

มาดูเมียกับลูกที่ห้องตลอดนะฮะเวลาที่ระหว่างทำงานเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับเมียทุกวันเพราะว่าระแวงแล้วก็หึงหวงเมีย
กลัวเมียเนี่ยจะออกจากห้องไปหาคนอื่นไปหาเพื่อนไม่อยากให้เมียไปไหน

มาว่าไปลาบ่มีจังได้เช่าห้อง

ผู้เมียว่าเนาะ พ่อเขาแท่งกันแล้วไปยังไงแม่แล่น
มันยายยายลูกสาวมันว่า อันห้องตำรวจให้หนูแน่ห้องตำรวจให้หนูแน่ ส่วน

คน ทั้งคู่ก็ตัดสินใจคบหาอยู่กินด้วยกันที่ชนบุรีก่อน
ทีนี้ก็ท้องนะฮะลูกสาวก็ท้องกับในขวัญก็เลยพากันมาอยู่
ที่บ้านพ่อที่อุดรธานีจนคลอดลูกที่เกิดกับในขวัญที่นี่
ไม่นานในขวัญก็ตามมาอยู่ด้วยซึ่งพ่อบอกพ่อเองก็ไม่ได้
มีปัญหาอะไรนะยกเว้นแค่ในขวัญเนี่ยลูกเขยคนใหม่เนี่ยขี้
นอกบ้านไปเจอใครห้ามคุยกับใครเหตุการณ์ครั้งนี้พ่อบอก

เพราะลูกสาวตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ห้ามในขวัญกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกอย่างเด็ดขาด
ส่วนมากเขาสิทะเลาะกันเรื่องหึงหวงนี่แหล้ว

แบบว่าบ่อยากให้เมียไปเที่ยว
บ่อยากให้เมียไปคบหมู่คบคู่ไปสินี่นะ คือบ่ให้
บ่ขึ้นเด้ คันคันมาก็ถึกตัดคอเลยเด้ บ่ให้ขึ้น

เฮ็ดกับลูกเขาแบบนี้เด้ เอาเรื่องบ่ครับแจ้งความบ่ ลูกว่าบ่แจ้งว่าซั่นเพราะว่ามันมันมีเรื่อง